คราวนี้คุณตาสุดทนเอาลูกซองยิงหลานคลั่งยาจนดับนะคะ
ซึ่งหลานจะเอามีดไปแทงยาย
จะมาทำกับยายแบบนี้ได้ยังไง

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพสร้างคอมที่อำเภอ
สร้างคอมจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะคะ ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชม ที่ตำบลหินโงมตำรวจก็รีบไปตรวจสอบค่ะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงที่หน้าประตูห้องนอนไปเจอศพของนายสุพรบัวปัด
หรือว่านายโจอี้อายุ ยี่สิบ ปี ที่ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซอง บริเวณหน้าอกขวาหนึ่งนัดเป็นรูเนี่ยนะคะ
แล้วสภาพศพเนี่ยสวมกางเกงขาสั้นไม่ได้สวมเสื้อเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถยามาฮ่าสปาร์คสีเขียวทะเบียนขอไข่ลอลิงขอไข่เจ็ดแปดแปดอุดรธานีเนี่ย
ทับอยู่บนร่างของผู้ตาย ใกล้ๆกันเนี่ยนะ มีมีดเป็นมีดปลายแหลมเนี่ยยาวสักฟุตหนึ่งตกอยู่ด้วย
ส่วนคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือคุณตาค่ะคุณตา ประไพรเชือกพรมอายุหกสิบสามปี
แล้วนิสัยหลานเนี่ยค่อนข้างจะเกเรคือไม่ยอมเรียนหนังสือไม่ทำงาน
ติดยาบ้าตั้งแต่เรียนมหนึ่งอะค่ะ
ขอตังค์ไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ถ้าไม่ให้เนี่ยนะหลานก็จะคุ้มคลั่ง
อลวาดขู่จะฆ่าตายาย
คือวันหนึ่งมาขอตังค์ยายสองร้อยบาท
บางสามร้อยบาทบางจะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อยาจนหมดเลยนะคะ

ใช่ค่ะตาบอกว่าก็ต้องหามาให้หาเงินมา
ต้องทนฟังหลานเนี่ยด่าต้องทนฟังหลานเนี่ยขู่ฆ่ามาสามเดือนกว่าแล้ว
แล้วเคยพาไปรักษานะที่โรงพยาบาลธัญลักษณ์สามครั้ง
แต่ก็หวนกลับมาเสพยาบ้าอีก
กลายเป็นเหมือนกับประสาทหลอนนะคะ
ล่าสุดออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อช่วงเดือนมกราคม
ทีนี้ตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ทางคุณตาเนี่ยขอให้ทางประหลัดอำเภอมาตรวจ มาตรวจฉี่ของหลานเพื่อที่จะหาสารเสพติด
ทีนี้พอมาตรวจไม่เจอนะคะคุณผู้ชม
พอประหลัดอำเภอกลับไปเท่านั้นแหละหลานก็อลวาดเลย
มาด่าทอมาต่อว่า บอกแบบนี้เลยนะพูดกับตายายบอกพวกหน้าโง่
เอาเขามาตรวจกูเนี่ยมาจับกูกูจะฆ่าให้หมดพูดแบบนี้เลย
ใช่ โอ้โห เราใครมาตรวจกูก็ไม่รู้นะฮะ
คุณตาบอกว่าแหมพูดเกินไปหลานนั่งด่าตากับยายประมาณชั่วโมงนึง
ทีนี้คุณตาก็จะตัดบทไงบอกให้หลานไปหางานทำจะได้มีตังค์

ปรากฏว่าหลานโมโหเดินไปไปเอามีดในครัวค่ะ
คุณผู้ชมยาวฟุตนึงเนี่ยมาจะแทงยาย

เลยตัดสินใจหยิบปืนลูกซองมายิงสวนไปหนึ่งนัด
ก็ถูกหน้าอกหลานเสียชีวิต
หลังจากนั้นตาก็ไม่ได้หนีค่ะ
สะพายปืนนั้นมามอบตัวกับประหลัดอำเภอนะคะ
ซึ่งตาบอกว่าไม่ใช่ไม่เสียใจนะ

เพราะว่าหลานถือว่าเป็นหลานชายคนแรก
ตาเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดจนตอนนี้อายุยี่สิบปี
รักหลานมากแต่ว่าหลานเสพยาจนหลอน
แล้วตากับยายก็ต้องอยู่แบบหวาดภาวะ
พอวันนี้อยู่ดีหลานจะเอามีดมาแทง
ตาก็เลยต้องตัดสินใจยิงสวน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ยิงเนี่ยยายคงโดนแทงตายแน่เลย
ส่วนแม่ของผู้ตายเนี่ยนะฮะก็คือนางนัทธิชาอายุสามสิบหกปีนะฮะ
ซึ่งแม่ผู้ตายก็คือลูกสาวของคุณตาประภัย
ก็เดินทางมาถึงบ้านก็ร้องไห้นะฮะ
อดคุณตาคุณยายด้วยความเสียใจ

จับมือคุณยายเลยบอกว่าไม่โทษพ่อกับแม่
เพราะลูกของเธอเป็นคนก้าวร้าว

เคยได้ยินลูกขู่ฆ่าตากับยายมาแล้วหลายครั้ง
เพราะลูกติดยาเคยพาไปรักษาแต่ก็ไม่เลิกสักที

ระแวงว่าจะมีคนมาฆ่า

บอกว่ารู้ไหมลูกจะมาขู่เอาเงินกับแม่
แล้วก็สามีใหม่ที่บ้านดุงบอก
ถ้าเกิดไม่ให้นี่เดี๋ยวขู่ฆ่าแน่เลยก็มาเตะโต๊ะเตะเก้าอี้อะค่ะทีนี้แม่ของของผู้ตายเนี่ยยังบอกเลยนะเหตุการณ์นี้ถือว่าหมดเวรหมดกรรมต่อ
แต่สงสารสงสารพ่อกับแม่ของตัวเองก็คือคุณตาคุณยายนี่แหละ

แต่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมทางประหลัดอำเภอก็คุมตัวคุณตา
พร้อมกับอาวุธปืนลูกซองไปมอบตัวกับตำรวจด้วย
แล้วก็แจ้งข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่น
ก็ต้องควบคุมตัวคุณตาไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ